ดีใหญ่ที่ตามกันต่อเนื่องแต่อาทิตย์ที่แล้ว
กรณีที่ไปเจอศพชายหญิงฝังดินอยู่ที่โคราช
แล้วลักษณะศพก็คือผู้ชายอยู่ล่าง
แล้วหลังจากนั้นก็บกปูนขาวผู้หญิงอยู่บน
คือหัวกับขาไปคนละทิศคนละทางกันนะคะ
ทีนี้ก็ต้องมีการไปสืบต่อสิว่าผู้ตายคือใคร
ล่าสุดนี่ผลการชนะสูตรที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะแต่ไม่ใช่ชาวเอเชีย
โดนยิงค่ะคุณผู้ชมโดนยิงสามนัดที่หัว
สองนัดที่หน้าอกนัดหนึ่ง
แล้วน่าจะโดนทำร้ายมาก่อนด้วย
เพราะว่าเขามีการชนะสูตรปรากฏว่าไปเจอว่าซี่โครงหัก
จากสภาพศพก็น่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์
ส่วนผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยเป็นศพชาวไทย
สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าเนี่ยนะคะ
โดนยิงบริเวณเบ้าตานัดหนึ่ง
ตำรวจเนี่ยคาดว่าทั้งคู่ น่าจะถูกยิงจุดที่ฝังศพนั่นแหละ
เพราะอะไรรู้ไหมตอนแรกเขามีการคาดการณ์
ว่ามีการนำฆ่าจากที่อื่นแล้วนำศพมาฝังหรือเปล่า

เจอพวกปลอกกระสุนนะคะตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ก็น่าจะเป็นการฆ่าแล้วก็ฝังตรงนั้น
แต่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงนะว่าฆ่าก่อน
แล้วค่อยขุดหลุมฝังหรือขุดหลุมรอไว้อยู่แล้ว

แต่ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นการเตรียมการมา
อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของปูน
ปูนที่เอามาหลังจากฝังผู้ชายแล้วแล้วก็มีการเทปูน
ปูนนี่แหละคือสิ่งที่เตรียมการมา
ซึ่งตอนนี้ค่ะการชนะสูตรศพผู้หญิงในระบุไม่ได้ว่าผู้หญิงเป็นใคร
แต่เขาต้องสืบจากศพคุณผู้ชม
มันมีหลายอย่างของผู้หญิงเนี่ย
คือเรื่องของรอยสักด้วยส่วนหนึ่ง
ถ้าผู้หญิงนี่สักเยอะมากเลยนะคะ อืมค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของซีลิโคน

รอยสักเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเอาเรื่องของซิลิโคนก่อนละกันค่ะ
เพราะว่าซิลิโคนที่หน้าอกเนี่ยนะ

เขาไปดูซิลิโคนเอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะ

มันจะไปตรวจสอบย้อนหลังได้ไงว่า
ซิลิโคนนี้ถูกผ่าตัดใส่ให้ใคร อ่า
ซิลิโคนแบบนี้นะคุณมรดีเขานิยมทำกันในเกาหลี
เพิ่งเข้ามาในไทยได้ห้าปี
แต่เพิ่งจะฮิตเลยในไทยสาม ปี
ดังนั้นเพราะฉะนั้นมันตรวจสอบย้อนหลังได้
ว่าคนที่จะผ่าซิลิโคนแล้วเป็นซิลิโคนแบบนี้

เพราะว่าค่าผ่ามันก็ค่อนข้างแพง
ดังนั้นโรงพยาบาลไหนคลินิกไหน

ทีนี้เขาจะเอาตัวนี้แหละไปตรวจสอบตามโรงพยาบาลใหญ่ต่าง
พอตรวจสอบเสร็จปุ๊บก็จะตรวจสอบย้อนไปสิ
ว่าประวัติของคนไข้ที่มาผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ย

อันนี้นี่แหละค่ะคือการสืบจากศพนี่คือส่วนของซิลิโคน
ยังไม่หมดเรื่องของรอยสักอีก
สืบจากศพมันต้องดูหลายอย่าง

อีกจุดหนึ่งรอยสัก
ผู้หญิงนะคะศักดิ์ประมาณ สี่ถึงห้า จุดด้วยกันเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟัง
จุดที่น่าสนใจที่สุดอยู่ที่บั้นเอวด้านหลังค่ะ
บอกว่าเป็นศิลปะสร้างสมาธิ
แต่ที่เขาบอกว่าความมีเอกลักษณ์ของรอยสักจากศพนี้คือ
ตรงกลางมีรูปเพชรสีฟ้าฟ้า อ๋อ นั่นน่ะรูปเพชรสีฟ้าฟ้าตรงนั้นนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าปกติรอยสักถ้าเป็นลายนี้
เขาจะไม่ใส่สีคือจะเป็นสีขาวดำ ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นมีการใส่สีเพชรฟ้าตรงนี้
คือก็ใส่เพื่อความสวยงามแหละอันนี้มันเป็นเอกลักษณ์
แต่ทีนี้นี่แหละมันเป็นเอกลักษณ์ไง
ส่วนลายที่สองแมวกวักดอกบัวนี่เป็นรอยสักที่ขาลักษณะเป็นลายประยุกต์นะคะ
ปกติเอาจริงนะคือเขาจะศักดิ์พวกแบบเอ่อ
พวกเขาจะไม่สักนิยมจะไม่นิยมสักรูปที่คนเคารพ ตำแหน่งที่ต่ำกว่าเอว
อย่างอันนี้ปกติมันจะเป็นนางกวักใช่ไหม

อันนี้มันก็เป็นการประยุกต์ลวดลาย

องค์พระพิคเนตที่ท้องแขนด้านขวา
ค่ะอืมอ่านค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะใหญ่เหมือนกัน
เลยนะคะรอยสักที่สี่ค่ะเป็นรูปนกแก้ว
แต่รูปน้องแก้วเขาบอกว่าเป็นลักษณะของการศักดิ์ที่ผ่านมาไม่นาน
เขาวิเคราะห์แบบนี้ได้เพราะสีหมึกยังไม่เข้ม

หมึกมันจะกลืนไปกับผิวเหรอ?

เขาดูเขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็นลายศักดิ์ที่น่าจะศักดิ์เสร็จประมาณ สี่ถึงห้า วันก่อนตาย

ว่าเป็นฝีมือของตัวเองหรือเปล่า

ใช่ถ้าเกิดว่าช่างศักดิ์ดูอยู่แล้วรู้ว่าคุณเป็นผลงานของตัวเอง
อันนี้มันจะช่วยให้การหาว่าคนตายคือใครเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ
ส่วนใครจะเป็นคนฆ่าตำรวจบอกว่าตำรวจได้เบาะแสมาแบบนี้
ชาวบ้านในพื้นที่น่ะนางสายฝนให้ข้อมูลค่ะ
ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมช่วงประมาณหกโมงเย็นเนี่ยนะ
ตัวนางสายฝนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
มาตรงนี้แล้วเจอเป็นรถตู้คุณ
รถตู้สีบรอนติดฟิล์มมืดเลยนะ
ทะเบียนเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครแต่จำเลขไม่ได้หรอก

ตอนแรกยังเอ๊ะเนี่ยใครเอาขยะมาทิ้งอะไรตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้เอกใจ
รถจอดอยู่แบบสี่สิบกว่านาทีเลยนะ
จนคุณสายฝนเนี่ยขับมาอีกรอบนึงอ้าวรถก็ยังจอดอยู่
แต่ว่าคราวนี้รถเปลี่ยนทิศแล้ว
เพราะว่าหัวรถกลับออกมาทางถนนเอาท้ายจอดในป่า
ก็เลยเอ๊ะไม่มั่นใจว่านี่ใช่รถคันที่ก่อเหตุหรือเปล่า

เขาก็บอกว่ามีเห็นเห็นสักสองสามอาทิตย์ที่แล้วอะ
คนตกปลาเนี่ยนะเขาอยู่ห่างจากถนนประมาณยี่สิบเมตรใช่ไหม
เห็นผู้ชายสองคนเหมือนกับเป็นเจ้านายกับลูกน้อง
มาแถวนี้แล้วก็พอเจอกับคนตกปลา

คนตกปลาก็ถามเพราะว่าคนตกปลาเป็นคนในพื้นที่ไง

คนนั้นเขาบอกว่าจะไปทำธุระที่คอนบุรี
แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถกระบะขับออกไปเลย
เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของตำรวจต่อค่ะว่ายังไง
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยนะเขาก็ได้ข้อมูลจากลูกบ้านเหมือนกัน
ตอนที่เข้าไปเจอหลุมศพแล้วก็ไปจอดตรงทางเข้า
หน้าสำนักสงร้างไม่เห็นนะว่ามีใครลงจากรถ

รถตู้รถกระบะรถเก๋งขาว

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านรองผู้บัญชาการ

ก็ลงพื้นที่ไปดูแลคดีนี้ด้วยตนเอง
ไม่นานความจริงเรื่องนี้จะปรากฏออกมา

ใช่ทั้งสืบจากศพทั้งสืบจากพยานแวดล้อม
แล้วก็สืบจากพยานในที่เกิดเหตุ
คงจะทราบตัวคนก่อเหตุไม่ นานนี้นะคะ ค่ะ